หลังจากโปรยเบรกไปเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าแม่ลืมลูก
ทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันเพราะจอดแวะเข้าห้องน้ำ
ขับกลับไปถึงบ้านถึงเพิ่งรู้ว่าลูกไม่อยู่

แม่ ลืมได้ ยังไงเออ ใช่เขาบอกว่า เออเสียงสูงเลยลูกทั้งคน

ว่าตอนที่พนักงานปั๊มไปเจอน้องอะน้องอยู่ในสภาพไหน คุณแม่มากด
คุณแม่มากดเงินที่ตู้เอทีเอ็มใช่ไหมลูก

บ้านอยู่ที่ไหนลูกรู้ไหมบ้านหนูอยู่ที่ไหนรู้ไหมลูก

หนูชื่อก้าวเหรอลูกแล้วคุณพ่อชื่ออะไรลูก

พ่ออาร์มแล้วคุณแม่ชื่ออะไรครับลูก

คุณลืมลูกไว้นะครับ

คุณลืมลูกไว้นะครับ

คือต้องบอกว่าเป็นโชคดีของน้อง
เพราะว่าแอดมินเพจเรื่องจริงนครนายก

แล้วก็มาเจอมาเจอน้องยืนร้องไห้อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ

แล้วก็คุยกับน้องแล้วก็เลยตัดสินใจไลฟ์เลยนะคะ

น้องคนนี้ชื่อน้องก้าว น้องอะเดิน

เขาบอกว่า น้องก็ตกใจมากแล้วร้องไห้ตลอดเวลาเลย
เรื่องต้นพนักงานปั๊มคนนี้พนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ยไปเจอน้อง
ก็เลยพาน้องไปนั่งก่อนเอาน้องเอาน้ำอะไรให้ดื่ม
เพราะว่าไปเจอน้องยืนร้องไห้อยู่หน้าตู้เอทีเอ็ม